ส่วนคู่นี้ที่เชียงรายทะเลาะกันเหมือนกัน
แต่สามีลงมือทำร้ายภรรยาถึงขั้นเสียชีวิตในหอพักเลยฮะ

ที่เกิดเหตุในหอพักแห่งหนึ่งนะครับพื้นที่ชุมชนบ้านเกาะทราย
ตะบนแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
พบร่างนางทิพย์อายุสี่สิบห้าปีนอนเสียชีวิตอยู่ในห้องหมายเลขสิบนี้นะครับ
ตามร่างกายมีแผลฟกช้ำ ตามใบหน้าก็มีหลายจุดเลยนะ

ผู้ก่อเหตุคือในบุญอายุสี่สิบเจ็ดปีสามีของผู้เสียชีวิต
คล้ายคนเมารอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวไปสอบสวน
สอบถามนะครับเพื่อนร่วมหอพักทราบว่าผู้เสียชีวิตนะครับเป็นเจ้าของหอพักที่เกิดเหตุ
ผู้ตายกับสามีมีลูกสาวด้วยกันสองคนทั้งคู่ศึกษาอยู่ต่างประเทศครับ
คือคุณผู้ชมปกติสามีภรรยาคู่นี้ใครเห็นเขาก็บอกโอ้โหรักใคร่กันดีไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
เห็นเคยทะเลาะกันเลยอะแต่ก่อนเกิดเหตุคาดว่า
สามีเนี่ยไปดื่มสุรานอกบ้านมากลับมาสักตีหนึ่งได้คุณผู้ชม
มีเสียงทุบประตูแล้วก็เงียบไป ต่อมาตำรวจมาตรวจสอบครับ
ก็เลยโทรให้ตำรวจมาตรวจสอบ เบื้องต้นแพทย์ลงความเห็นว่านางทิพย์เนี่ยเสียชีวิตจากการถูกทำร้ายร่างกาย จึงส่งร่างไปชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเชียง
รายประชานุเคราะห์ส่วนในบุญในบุญผู้ก่อเหตุนะครับ
หลังสอบสวนตำรวจจะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายครับ